เอาละค่ะต่อไปเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมพาคุณสุภัสรานะคะ
แล้วก็พาคุณก๊อฟไปดูเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้น

เขาบอกว่าเป็นคลิปเตือนภัยสำหรับใครที่ใช้เส้นทางนี้เป็นประจำ
ก็คือบริเวณสะพานข้ามพระรามสี่
ข้ามไปถนนราชพฤกษ์ชัยพฤกษ์เป็นประจำ
บอกว่าเห็นคลิปนี้แล้วอาจจะภาวะก็เป็นได้
คือจากคลิปเนี่ยเราจะเดี๋ยวคุณผู้ชมคงจะได้เห็นเนี่ยนะ
ขับรถมาดีมีวัตถุปริศนาขนาดใหญ่ตกลงมาอยู่หน้ารถ
เพราะดีว่าแหมไม่ได้โดนนะคะ
แต่ว่าวิทย์จะทำให้คนที่มากับรถคันนี้เนี่ย

ใช่ไหม เออ ที ใช่คลิปจะเป็นยังไงไปตามดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวดูไปพร้อมกันนะคะคุณผู้ชมคะ นี่ฮะ โอ้ นี่ค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะเห็นอะไรตกลงมาไหมคะ
แต่ว่าคนขับถือว่าสติดีมากเลย
ที่ยังคงอยู่ในช่องทางของตัวเอง ถูกต้อง คือไม่เซไปไหนเลยนะ
ซึ่งมันเป็นเลนที่จะต้องใช้ความเร็วอยู่แล้ว

สินะเป็นวัสดุปริศนาอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะ
เพราะดีว่าคนขับรถมาเขาควบคุมสติได้ทำให้ไม่เกิดอุบัติเหตุขึ้น
คลิปนี้คุณสิริพลศรีกาญจนเพลิศแนะนำเรื่องราวมาโพสต์ไว้แล้วก็เตือนภัย
บอกว่าเตือนภัยบนสะพานพระรามสี่
เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมา
คือภรรยาของเขาขับรถไปรับลูกที่โรงเรียนค่ะ
ขากลับบ้านก็ขับขึ้นสะพานพระรามสี่จะไปลงถนนชัยพฤกษ์
จู่ระหว่างบนสะพานเกิดอุบัติเหตุรถชนเข้ากับอะไรสักอย่างหนึ่ง
จนหน้ารถพังเสียหายยับเยินไปแบบนี้
ตอนแรกเราดูเราก็ไม่รู้ว่าอะไร
คนชนเขาก็ยังไม่รู้ว่าชนกับอะไรเหมือนกัน
จนกระทั่งไปเปิดภาพจากกล้องหน้ารถนะคะ
ถึงได้รู้ว่าวัตถุที่มันหล่นลงมาเนี่ย

ก็คือไอ้เสาไฟถนนนี่แหละใช่ไหม

ใหญ่มากน้ำหนักคุณรู้ไหมว่าหนักเท่าไหร่

ถ้าบวกความเร็วเข้าไปถ้าเข้ากระจกด้านหน้าจัง

คิดเหมือนกันเลยบอกว่านาทีนั้นถือว่าโชคดีมากเลยค่ะ
โคมไฟไม่หล่นมาช้ากว่านี้

จังหวะที่โคมไฟตกลงมาเนี่ย
อาจจะอัดใส่กระจกหน้ารถพอดี
ผมว่าถ้าเกิดหล่นช้ากว่านี้เพียงหนึ่งวิเนี่ยมันเข้าหน้ารถแน่นอน

ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นเขาอาจจะต้องสูญเสียภรรยาแล้วก็ลูกก็เป็นได้นะคะ

คุณสิริพลก็ไปติดต่อกับกรมทางหลวงชนบทเพื่อให้ไปตรวจสอบค่ะ
ปรากฏว่าเจอเรื่องที่ทำให้อึ้งไปอีก

เขาไปเห็นสภาพของโคมไฟที่หล่นลงมาขนาดใหญ่เกือบเท่ากับโต๊ะรับแขก

แล้วก็มีแค่เดือยเล็กตัวเดียวที่ยึดอยู่กับเสาไฟค่ะ
อีกทั้งหลังจากไปแจ้งกับกรมทางหลวงชนบทแล้ว
หลังจากนั้นทางกรมก็ไม่ได้ติดต่ออะไรกลับมาอีกเลยนะคะ
แล้วก็ไม่มีการชดใช้ค่าเสียหายอะไรหรือว่าใดๆทั้งสิ้นล่ะค่ะ เออ

มันยังดีอยู่ไหมหรือมันจะหล่นแบบนี้หรือเปล่า
เดี๋ยวคนขับรถมามันจะเจออีกหรือเปล่า
คือมองขึ้นไปเราก็ไม่รู้ว่าขนาดมันจะเล็กมันจะใหญ่ขนาดไหน

แต่พอมันเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ออกมาเลย

หลังจากนี้จะเป็นยังไงนะคะเขาก็
ฝากเตือนไว้สำหรับใครที่ใช้เส้นทางนี้

อย่างน้อยอย่าไปวิ่งเลนขวา

ให้ตรวจสอบให้หน่อยสิ
คนก็ต้องขับรถอยู่เลนขวาอยู่แล้วเนาะ

เพราะว่าไม่อยากให้มีการสูญเสียแบบนี้นะครับ